ไปดูเรื่องราวอื่นต่อกันดีกว่าคุณชนะ ดี

ฮาที่คุณอยากจะพูดคือ

เรือยาวที่แบบว่าโอ้โหหลายร้อยปีแล้วที่สำคัญ

เอาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เตรียมเลย
เตรียมที่จะไป ไปดูให้เห็นกับตา
ว่าสภาพยังสมบูรณ์อยู่ไหม ใช่แล้วครับ
ที่สาราประชาคมประจำหมู่บ้านหมู่หกนะครับ
ที่ตำบลควนสุบันอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีครับ
ชาวบ้านบ้านหนองบ่อนะครับ
ก็ช่วยนำเศษไม้ของเรือโบราณที่แตกนะครับ
มาประกอบให้กลับไปเป็นลำเรืออีกครั้ง

เขาบอกว่าที่มันแตกมาแบบนี้น่าเสียดายนะครับ

รถแบ็คโฮลไปขุดโดนเรือจนมันแตก
แต่แตกบางส่วนบางส่วนที่ชิ้นใหญ่ยังเหลืออยู่
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันเอาคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ
จัดให้มันเข้าที่เข้าทางส่วนไหนแตกออกมายังไงก็มาซ่อมบำรุงกันให้มันเข้าที่นะครับ
สำหรับเรือที่พบเนี่ยเป็นเรือขุดจากไม้ทั้งต้นเลยนะ
เขาเชื่อกันว่าเป็นไม้ตะเคียนครับมีความยาวประมาณสักหกเมตร
กว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ความลึกนะครับของเรืออยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ เซนติเมตร ค่ะ
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุอายุของเรือได้แต่มีความเชื่อกันว่า
อายุสักประมาณเป็นน่าจะมากกว่าร้อยปีนะครับ
เพราะว่าค่อนข้างจะเก่าแล้วเนาะ

มาช่วยกันประกอบเรือก็มี

เขาบอกเลยนะครับว่าใครที่พกปงพกแป้งมา
รอจะถูไถเรือตะเคียนโบราณ
ลำนี้แล้วก็ใจเย็น

พกกาวมาก่อนนะคะมาช่วยกันต่อเรือก่อน
ถ้าจะมาช่วยก็มาช่วยต่อเรือจะดีกว่านะ
ใช่เดี๋ยวใกล้ก่อนสามสิบก่อนค่อยไปดูกันต่อ